นี้มีความคืบหน้าแล้วนะคะหลังจากนี้ที่เมื่อวานเนี่ยเล่าไปว่าไปเจอถุงดำสามถุงอยู่ในป่าที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะแล้วก็ภายในสามถุงนี้มีชิ้นส่วนของมนุษย์หั่นเป็นแปดท่อน แล้วก็เป็นชิ้นส่วนของมนุษย์ผู้ชายแ ต่ว่าบางชิ้นส่วนเนี่ยยังหาไม่เจอก็คือหัวแขนซ้ายแล้วก็ครับ อืมต้นขาเบื้องต้นเนี่ยคาดว่า
จะเป็นสุนัขแถวนั้นอาจจะคาบไปเอาไปกินอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าชิ้นส่วนในถุงบางส่วนเนี่ยสุนัขก็คาบไปแล้วเพราะว่าถุงแรกเนี่ยมันแตก แล้วก็มีแขนโผล่ออกมาแล้วก็มีสุนัขคาบชิ้นส่วนอวัยวะไปเนี่ยนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทำงานเร็วนะคะบอกว่าจากชิ้นส่วนต่างๆเหล่านี้สามารถตรวจสอบจนรู้แล้วว่าเป็นครับ ใครชิ้นส่วนเหล่านี้เป็นชิ้นส่วนของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวเกาหลีใต้นะคะแล้วก็เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเคยถูกจับ
หล่อเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องของการพนันตอนนี้กำลังตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติมว่าไปเกี่ยวข้องกับแก๊งมาเฟียข้ามชาติหรือเปล่า แล้วก็ตรวจสอบเพิ่มเติมว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง ใครก่อเหตุ อืมครับ
ฆ่าที่ไหนอะไรยังไงกันมาแล้วก็ทำไมมาโยนศพทิ้งอยู่ตรงนี้นะคะ
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะซึ่งชาวบ้านเนี่ย
ไปพบกระเป๋าเดินทางเพิ่มเติมด้วยหลังจากที่เมื่อวานนี้บอกว่า
ไปเจอถุงดำสามถุงที่ป่าสงวนหนองสนมซอยสารเจ้า
ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองเจ้าหน้าที่เขาก็ค้นหาเพิ่มเติมอะค่ะ
แล้วก็มีคนไปเจอกระเป๋าเดินทางสองใบลักษณะคล้ายกับเปื้อนเลือด
อยู่ที่หาดตากวนตำบลมาบตาพุธตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ตรวจสอบอยู่นะคะว่ามีร่องรอยที่จะไปเชื่อมโยงกับศพที่อยู่ในถุงดำสามถุงหรือเปล่า
สั่งให้ชุดสืบสวนดูกล้องวงจรปิดที่คาดว่าคนร้ายผ่าน
เพื่อหาตัวคนที่ถือกระเป๋าเดินทางเนี่ยทั้งสองใบเนี่ยค่ะที่มีคราบเลือดเนี่ย
ว่าใครถือมาแล้วก็ทำไมมาวางทิ้งเอาไว้ตรงนี้
ตอนนี้แบ่งชุดสืบสวนไปที่สนามบินค่ะ
โดยเฉพาะสนามบินอุตภัวไปดูถึงที่มาของกระเป๋านี้
เจ้าหน้าที่บอกว่าค่อนข้างยาก
สิ่งที่ยากก็คือสภาพศพแล้วก็ระยะเวลา
ต้องใช้เทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์เข้าช่วย
ตอนแรกเนี่ยตั้งปมสังหารเอาไว้สี่เรื่อง
ชู้สาวสิ่งผิดกฎหมายความแค้นส่วนตัวหรือว่าหนี้สิน
ชาวบ้านที่เจอกระเป๋าเดินทางเขาบอกว่า
เขามาตรวจสอบสภาพเรือตามปกติ
แล้วก็ไปเจอกระเป๋าสองใบ

ใบหนึ่งอยู่กลางเรือนะคะทั้งด้านใต้
ใบหนึ่งเปื้อนเลือดด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเอามาทิ้งไว้อะค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้ถูกคลื่นซัดมาจากที่อื่นแน่นอน
เรือว่าเรือมันขึ้นแน่ลอยจะขึ้นอยู่เห็นตอนเย็นแล้วก็ อ๋อยังนึกว่าเขาลืมไว้ใช่ไหม แล้วมันมีคราบอะไรไหมตอนนี้ ไม่รู้เลือดอะไรใช่ไหม กระเป๋านี่คือสองลูกใช่ไหม ครับ มีคราบเลือดติด รู้เลือดอะไรนะ สองลูกแต่อยู่คนละทางกันตรงท้ายเรือนี่ทางแล้วก็ตรงนู้น ไม่รู้ว่า แต่เราไม่รู้ว่าใครมาทิ้ง
น่าใช่คลื่นซัดนะ ไม่ใช่หรอกว่าคลื่นไม่ถึงนี่กับเรือผมเพิ่งลากขึ้นมานี่ แล้วพายุ เอ่อลากขึ้นเมื่อวานซืนนะ อ๋อ เรือเรือเราลากมาวันไหนครับ
เมืองต้นตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบกระเป๋าเดินทางสองใบนี้นะคะ

ผู้กำกับการพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยอง

เป็นสีบรอนเงินมีซิปรูดมีรหัสกระเป๋า
แต่ไม่ได้ล็อกยี่ห้อไฟเกอร์ขนาด ยี่สิบสองคูณยี่สิบแปด นิ้ว
ใบนี้มีคราบเลือดติดอยู่ในกระเป๋านะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าเป็นคราบเลือดมนุษย์จริงเนี่ยค่ะ
ไม่ได้ล็อกแล้วก็เปิดได้ง่ายมีคราบเลือดติดอยู่
ส่วนอีกใบเป็นสีเทาไม่มียี่ห้อขนาดสิบเจ็ดคูณยี่สิบนิ้ว
ใบนี้ไม่มีคราบเลือดก็ต้องนำมาตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
เชื่อมโยงกับศพที่พบในถุงดำทั้งสามถุง
ในป่าสงวนหนองสนมซอยสารเจ้าหรือเปล่านะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ทำงานค่อนข้างเร็ว
ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมาแล้วรู้แล้วว่าศพที่เจอเป็นใครนะคะ
ศพที่เจอเป็นผู้ชายชาวเกาหลีใต้ชื่อนายมยองหุ่นซอยเดินทางเข้ามาเมืองไทย
ทางด่านตรวจคนเข้าเมืองสุวรรณภูมิแล้วก็หายตัวไป
จากการตรวจสอบนายมยองฮุนคนนี้นะคะอายุสามสิบสี่ปีแล้วก็มีประวัติเคยถูกจับ
ข้อหาเกี่ยวกับการพนันที่สนทองหล่อตั้งแต่นู่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ยี่สิบห้า มิถุนายนปี ห้าแปด
ทางพิสูจน์หลักฐานได้ส่งมอบข้อมูลเหล่านี้ให้กับทางชุดสืบสวนเพื่อดำเนินการต่อไปนะคะ
แล้วก็มีรายงานข่าวว่าเหตุฆาตกรรมนี้อาจจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของมาเฟียข้ามชาติ
ได้รับหนังสือจากสถานทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยเกี่ยวกับคดีนี้เรียบร้อยแล้ว
ทางสถานทูตขอความร่วมมือมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริง
และจัดการเรื่องนี้ด้วยความรวดเร็วและยุติธรรมให้ได้มากที่สุด
แต่ว่าเบื้องต้นที่ไปทิ้งในจุดที่พบถุงดำเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นคนที่รู้จุดอย่างดี
เพราะว่าทีมข่าวบอกว่าได้ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้นแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
จุดที่ไปทิ้งถุงดำที่ฆ่าหันศพเอาไว้เนี่ยนะเป็นจุดที่ชาวบ้านเขารู้กันว่าคนไม่ค่อยเดินเข้าไป
ดังนั้นคนที่เอาไปทิ้งต้องรู้ว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีคน จุดตรงนี้มันเป็นจุดที่วางเวงมากอะค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนเคยมีผู้หญิงมาผูกคอตาย ก็ร่ำลือว่าตรงนี้เฮี้ยนผีดุหมาหอนตลอด
ก็เลยเชื่อว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่ฆาตกรหรือว่าคนที่เอาศพมาทิ้งน่าจะรู้ดีว่าไม่มีใครกล้าเดินเข้าไป
ก็เลยเอาถุงดำไปกองทิ้งเอาไว้สามถุงแบบนี้
แต่แก๊งพวกนี้มันก็มาฝังตัวอยู่ในไทยนานนะถ้าเป็นแก๊งมาฟงมาเฟียอะไรพวกนี้
บางทีมันก็รู้ว่าตรงไหนเป็นจุดเปลี่ยวจุดไม่เปลี่ยวอะไรยังไง
มันอาจจะไม่ได้ว่าดูไปถึงขั้นว่าโอ้โหมีความหงความเฮียนยี่สิบปงยี่สิบปี
อาจจะแบบไม่มีคนเดินเข้าไปอะไรอย่างนี้ไง
ไปทิ้งนะครับเพราะว่าตำรวจก็สันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะเป็นสาวประเภทสองหรือเปล่า
เพราะว่าชิ้นส่วนตรงมืออะไรพวกนี้ดูสวยงามผิดจากผู้ชาย

แต่ก็ไม่แน่เพราะอาจจะเป็นชาวต่างชาติเกาหลีแล้วผิวขาวอ่า
ก็ชัดเจนเรื่องของตัวบุคคลแล้ว